คุณชาช่าพัสสิตาฉลองวิวาชื่นมื้นเมื่อค่ำวานนี้เองค่ะ

จูงมือแฟนสาวนอกวงการชาช่าพัสสิตา
เข้าพิธีมั่นท่ามกลางครอบครัวคนสนิทที่เป็นศักดิ์ขีพยานค่ะ
ล่าสุดทั้งคู่ก็ควงกันเข้าพิธีฉลองมงคลสมรส
ซึ่งก็เริ่มต้นงานด้วยการที่คู่บ่าวสาวป้ายแดงนะ
ควงกันออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
บอกว่าทุ่มเทกับงานนี้ให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
เพราะว่าไม่ใช่แค่อยากสร้างความทรงจำให้กับตัวทั้งสองคน
แต่ว่าอยากให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ความอบอุ่นไปด้วยกันค่ะ
ทั้งนี้ค่ะต่างฝ่ายก็ต่างพูดถึงความประทับใจ

ระยะเวลาที่คบหาดูใจกันมานานกว่า ห้า ปีนะคะ
ซึ่งฝ่ายชายก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักแล้วก็ดูแล
พร้อมกับเป็นแสงสว่างให้กับชาชาตลอดไป
เช่นเดียวกันกับเจ้าสาวคนสวยที่ยืนยันว่า
จะคอยเคียงข้างนักแสดงหนุ่มทุกเมื่อที่เขาต้องการ
ถามถึงเรื่องสินสอดทองมั่นรวมไปถึงแหวนเพชรเม็ดงาม
เจ้าบ่าวบอกว่าขออุบไว้ก่อน
บอกแค่ว่าทุ่มสุดตัวให้สมฐานะของเจ้าสาวแน่นอน

ส่วนแพลนทายาทเนี่ยฝ่ายหญิงต้องขอดูแลร่างกายให้แข็งแรงก่อน

ซึ่งจากนี้ก็วางแพลนไปตรวจเช็ค
เตรียมความพร้อมเพื่อที่จะปั๊มเบบีต่อไป

ว่าอยากจะบินลัดฟ้าไปยังประเทศแอฟริกาใต้

ฉลองข้ามปีที่นิวยอร์กประเทศอเมริกาก่อนค่ะ
อีกคู่หนึ่งเลยมาเหมือนกันนะคะคู่นี้
ร้องเสียงดีคุณสแตมอภิวัฒน์กับแฟนสาวนิวจิรสุดาค่ะ
ซึ่งคู่นี้เขาจัดกันเป็นงานแบบภายในนะคะ
เรียบหรูดูดีแล้วก็หวานเฟอร์เลย
สำหรับงานวิบากของนักร้องนักแต่งเพลงหนุ่มคุณภาพ
ขวัญใจแฟนสแตมอภิวัตกับนิวจีรัสตาค่ะ
แฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมาราทอนนับแปดปีจ้า

ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานคลึกคลื้นอบอุ่นด้วย
ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวญาติพี่น้อง
ตลอดจนเพื่อนสนิทของทั้งคู่นั่นเองค่ะ

เขาบอกเลยงานนี้แหม่ต้องยกให้เป็นขบวนขันหมากที่เสียงดีที่สุด
ก็ดูเอาเองเลยโอ้โหมีแต่ศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยทั้งนั้น

ใช่แล้วค่ะนอกจากนั้นยังมีคุณอุ๋ยบุดาเบส
บอยไตโตศักดิ์สิทธิ์ปั๊บโปเตโต้ด้วยนะคะ
ก่อนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยจะทำพิธีสู่ขอ
แหวนรถน้ำสังตามประเพณีไทย
ก็ทำเอาเจ้าบ่าวสแตมหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตันเลยทีเดียวค่ะ